ในช่วงเวลาที่หลายคนนั้นกลับจากที่ทำงานพอดี

เจอกับทางทีมชาติมาเลเซียนะครับ
ก็เอาสองทีมไปเล่นในกีฬายุโอลิมปิก
หรือว่าโอลิมปิกเยาวชนนะครับที่อาร์เจนตินา เราเป็นเจ้าภาพซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะครับเป้าหมายคือการเข้าชิงให้ได้จังหวะการยิง หนึ่งศูนย์ ของทีมไทยครับโด
สหน้ากากเทวดานะครับ ธนโชติเสาะแสวงฉายาใหม่ของเขานะครับ

รถมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วก็กระดูกหนกแก้มแตก

ใช่เกือบมาถอนตัวทีมชาติแต่ขอโอกาสกลับมาแล้วก็ติดทีมชาติจนได้
จากปารัสนะครับเมื่อสักครู่และ สามศูนย์ จากลูกนี้ครับ
ยิงเข้าไปนะครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามนะครับ
ดูประสบการณ์นะครับ สาอัดยิงเข้าจากนั้นไล่มา สองสาม
เรายิงสวนจังหวะนี้ก็ทำให้เกมผ่อนคลายขึ้นจากประตูนี้ของ

คล้องจากขาของผู้เล่นมาเลแล้วยิงเข้าไปเหนือชั้นมาก

มาเลยังไม่เข็ดเพราะต้องการประตูให้ได้นะครับ
ใช่ก็โดนสวยอีกหนึ่งลูกนะครับปิดท้าย จากวิทยาศักดิ์ศรีชัยนักเตะของกรมทางหลวงนะครับ
ก็จบเกมชนะ ห้าสอง ครับเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ไม่ง่ายสำหรับฟุตซอลเยาวชนนะครับทีมไทย

แล้วก็อาฟกานิสถานเอาชนะบลูไนไปสิบสี่ต่อ
ทำให้ไทยนั้นรั้งอันดับสองของกลุ่มนะครับ
ส่วนอาฟกานิสถานนั้นเป็นทีมนำ
ก็ชนะทางบรูไนซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นบ๊วยของกลุ่มนะครับ
เพราะผลงานด้วยโดยรวมเนี่ย
ยอมรับว่าบรูไนนั้นยังอ่อนกว่าคนอื่นนะครับ

เจอกับบาเรนเวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ

แต่ว่ามีเรื่องที่พูดถึงกันในโลกโซเชียลมีเดี
ก็คือการตัดบูฮานุดินลอแมนนะครับ
ตัวข้างจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตคนนี้
ออกจากทีมเป็นคนสุดท้ายให้เหลือสิบสี่คน
ก่อนจะส่งชื่อในรายการนี้ครอบครัวก็ลุ้นกันมากนะครับเพราะว่า
ถึงคุณพ่อไปโพสต์นะครับในใต้คอมเมนต์ของข่าวที่มีการตัดตัวบอกว่าซ้อมก็ดีนะเล่นเต็มที่ทำไมถึงไม่ติดทีมชาติ

คือเราก็ไม่ได้ดูการซ้อมแบบต่อเนื่องนะครับ

เจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่สามารถเค้นฟอร์มที่ดีสุดออกมาได้
แม้ว่าจะรู้ดีว่าบูฮานุดีนั้นแข็งแกร่งมีความสามารถ

ก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะต้องนำไปนำข้อบกพร่องตรงนี้ไปปรับปรุงก่อน
นี่ยังรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปียังไงมีโอกาสชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับ